แต่ในหลายพื้นที่เขาก็มีการจุดพลุกันเองเฉลิมฉลองที่บ้านเหมือนกัน

โอ้โหเกือบขิดกันไปหลายบ้านเลยคุณผู้ชมวันนี้รวบรวมมาให้ดูนะคะ
ลองไปดูบ้านแรกกันก่อนเลยค่ะ ขอให้ปีใหม่นี้เจอเรื่องดีๆสักทีได้ไหมปีเก่ามันหนักเกินไปฉันร้องไห้กับทั้งปีลมหนาวที่พัดมาหอบเอาน้ำตาไปจากฉันทีอะไรก็ตาม
จุดพลุไฟเกือบจะได้สวยงามไฟจะไหม้บ้านอยู่แล้วค่ะ
ตอนแรกเห็นไหมว่าพลุมันก็ขึ้นท้องฟ้าสวยดีอยู่หรอก
แต่หลังค่ะเขาบอกว่าเป็นพลุลูกที่ใหญ่กว่าเดิม
ปักลงไปที่พื้นแต่ไอ้จังหวะจุดเนี่ยมันดันล้มอะคุณ

พอมันล้มปุ๊บนี่วิ่งพุ่งเข้าบ้านแบบนี้เลยค่ะ
แต่กระจายวิ่งหนีตายเข้าบ้านกันแทบจ้าละวันเลยนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเที่ยงคืนที่ผ่านมานี่แหละ
บ้านหลังนี้เขาจัดงานเขาดาวนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กัน

ญาติก็มารวมกันจุดพลุไฟเฉลิมฉลองนะคะ
เขาบอกว่าเสียงระเบิดเนี่ยดังลั่นสนั่นเลยค่ะ
เพราะดีจริงนะไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือว่าเป็นอะไรเลยค่ะ
แต่ก็ต้องตรวจดูความเสียหายแหละว่ายังไงบ้าง
เพราะว่าพลุมันวิ่งพุ่งเข้ามาในบ้านเลยแล้วก็ระเบิดตู้ม
จังหวะนี้จังหวะนี้คือล้มแล้วนะแล้วเนี่ยเห็นไหม

เห็นไหมบางคนวิ่งไม่ทันผู้ใหญ่ต้องอุ้มเข้าบ้านแบบนี้นะครับ
เอาอีกหนึ่งบ้านครับจุดพลุเหมือนกันค่ะ

เหมือนกันเลยแล้วพลุเนี่ยมันจะพุ่งเข้าบ้านแบบนี้หรือเปล่า

สั่นไก่

เฮ้ย ออกเอาลูก

ทุบไปละ เข้ามาเข้ามา เข้ามา มันคือแตกแนวนั่น

คุณไก่นะแล้วเห็นอีหยังดอก

ใช่ครับแล้วคือตรงจุดนั้นเนี่ยมันไม่ทันได้ยิงขึ้นฟ้านะ

แล้วมันก็มากระจายทุกทิศทางเลย

แล้วที่น่าเป็นห่วงคือเด็กบอกว่าหนูเจ็บหนูเจ็บแล้วร้องไห้ด้วย

ผู้ใหญ่เองก็กรี๊ดตกใจนะครับบอกว่า

เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันครับเพราะว่าจู่จู่เนี่ยพลุเนี่ย
จากบริเวณลานกลางแจ้งหน้าบ้าน
มันระเบิดแล้วพุ่งเข้าใส่คนในครอบครัว

เห็นไหมฮะวิ่งไปก็ถ่ายคลิปไปเนี่ยนะ
ด้วยความตื่นเต้นหนีตายโอละหมานเลยครับ

ใช่ ก็เห็นเขาบอกเต็นท์ไฟไหม้ด้วยนั่นน่ะ เลยเจ็บอะนะฮะ
น่ากลัวมากนะครับระมัดระวังกันด้วยนะครับ

ต้องดูเลยนะเป็นอุทาหรณ์นะครับ

นี่แต่ว่าก่อนจะไปที่บริเวณหน้าบ้าน

ปีใหม่สุดท้ายแล้วปรากฏว่า

กำลัง Happy New Year แล้วพลุ

แล้วคือก้มหัวหลบแทบไม่ทันเฉียดหัวไปนิดเดียวเองครับ

คือเจ้าของคลิปแล้วก็เพื่อนอีกสองคนไปเขาดาวน์ไง

จุดนี้คือหาดชาลาทัศน์ที่สงขลาครับ
Happy New Year Happy New Year Happy New Year พลุ ค่ะ

เรียกพลุนะฮะแต่พลุมันมาแบบไม่คาดคิดครับพุ่งเข้าหาสามคนร้องกรี๊ดเสียงหลงเลยครับคนไป
ไม่เป็นอะไรแล้วฮะโอ้ยโล่งใจหน่อยครับนี่นะในความสวยงามก็มีอันตรายเหมือนกัน ใช่ค่ะอีกเรื่องที่บอกไว้นะคะข้าง
บ้านเขาร้องเรียนบอกว่าวัยรุ่นจุดพลุในซอยอารมณ์แบบนี้แหละแต่คราวนี้ไฟมันจะไหม้บ้านเขาเอาอะค่ะ บ้าหรือเปล่า รู้รู้จักรู้จักกันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้คืนแป๊บนึงเดี๋ยวให้คืนแป๊บนึง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้คืน เดี๋ยวให้คืนแป๊บนึงนะ ก่อนมึง โทรโทรบอกน้องจิตน้องจิตเข้าเวรอยู่ เดี๋ยวให้คืนเดี๋ยวเดี๋ยวให้คืนแน่ เดี๋ยวให้คืนแน่นะครับเดี๋ยว แต่กูอะ มึงอะสองรอบแล้ว
เนี่ยค่ะคือเหมือนพอเป็นซอยบ้านอะพื้นเป็นพื้นคอนกรีตใช่ไหมคุณ
มันไม่มีที่ปักพลุไงปกติบางทีถ้าเป็นดินเป็นทรายมันปักได้ใช่ไหม
ใช่ลักษณะเท่าที่ดูจากในคลิปที่เราเบลอไว้เนี่ย
ไปปักในกระถางต้นไม้หน้าบ้านป่ะ อ๋อแล้วบ้านคนอื่นด้วย
คนอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือบางทีมันมันวางที่พื้นหรืออะไรก็ตามเนี่ย
ไฟมันจะไหม้บ้านเขาเอานะคะนี่คือเป็นคลิปที่ถ่ายได้จากมือถือของหนึ่งในกลุ่มวัยรุ่นนี่แหละ
จุดพลุอยู่หน้าบ้านนะคะผู้หญิงคนนึงตะโกนไม่หยุดเลยเห็นไหม
บอกทำไมไม่ไปจุดหน้าบ้านตัวเองอะสองครั้งแล้วนะแบบนี้สองครั้งแล้วนะ
บอกเลยว่าจะแจ้งความตรงนี้คือซอยกำนันแม้นยี่สิบแปด
ย่านบางขุนเทียนนะคะเราส่งคุณแซคนัทวินลงพื้นที่ไปคุยกับเจ้าของบ้านค่ะ
คุณนัทพงศ์เขาก็พาไปดูร่องรอยไหม้ที่ประตูรั้วหน้าบ้านแล้วก็ที่หลังคา
เขาบอกว่าวัยรุ่นสี่คนที่เห็นในคลิปอะ
เอาพลุมาจุดหน้าบ้านแต่หน้าบ้านเขาไง
นัดแรกมันพุ่งขึ้นฟ้าแล้วก็แตกอยู่บนฟ้าแต่นัดที่สองกระบอกพลุมันล้ม
ลูกไฟก็เลยพุ่งใส่บ้านเขาเต็มเต็มอะ
โชคดีตรงที่ว่ามีคนอยู่บ้าน แล้วหลังคาบ้านเขาเนี่ยมันทำมาจากวัสดุที่ไม่ลามติดไฟ
ก็เลยแก้ไขกันทันคุณลองนึกภาพถ้าหลังคาเป็นหลังคาแบบที่คนชอบทำกันอะ
มันค่อนข้างเป็นวัตถุไวไฟแล้วไม่มีคนอยู่บ้านเพราะไปเที่ยวปีใหม่อะไรจะเกิดขึ้น
อันตรายเลยนะครับ ไฟไหม้บ้านเขาได้เลยนะคะ
คือพอไปแจ้งตำรวจปุ๊บเนี่ยเขาบอกว่าเด็กวัยรุ่นกลุ่มนี้เหมือนจะไม่พอใจ
กลับมาซ้ำนะคุณคือวิ่งมาจุดพลุโยนใส่หน้าบ้านเขาอีกอะ
เขาบอกว่าโอ๊ยแบบนี้มันไม่ได้แล้วล่ะเขารู้สึกไม่ปลอดภัยแล้ว
ล่าสุดตำรวจสนบางขุนเทียนก็เรียกตัวหนึ่งในกลุ่มวัยรุ่นพร้อมกับผู้ปกครอง
มาพูดคุยไกล่เกลี่ยกันกับผู้เสียหายนะคะซึ่งฝั่งผู้ก่อเหตุเนี่ยก็ยอมขอโทษ
ผู้เสียหายก็บอกว่าเออไม่เอาเรื่องก็ได้แต่ขอพูดคุยหาทางออกหน่อยนะ
คือไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกคือมันต้องคุยกันให้รู้เรื่องอะ
ว่าคึกขนองหรืออะไรก็แล้วแต่แต่มันต้องรู้
เพราะสุดท้ายแล้วเราต้องอยู่ร่วมซอยเดียวกันเป็นเพื่อนบ้านร่วมซอยกันอะเนาะ
ก็ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกน้องก็บอกน้องสำนึกผิดแล้ว
ก็สัญญาว่าจะไม่สร้างความเดือดร้อนให้อีกแล้วก็จะพาเพื่อนในกลุ่มมาขอโทษด้วย
ก็คิดซะว่าจบลงด้วยดีเนาะ
คือเราสนุกแต่ว่าคนอื่นเขาเดือดร้อนอันนี้ก็ต้องระวังนะครับ